พูดถึงคดีที่เกิดขึ้นนะคะเป็นคดีฆ่าโหดเยี่ยม
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสนะคะ อ่านข่าวนี้เหมือนกัน
ก็คือมีสาวคาราโอเกะเขาออกจากบ้านไปทำงานหลังจากนั้นไม่กลับมาบ้านอีกนะคะ
สามีออกตามหาสรุปสุดท้ายแล้วไปเจอเป็นศพศพเนี่ยถูกเผา
และรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปทำงานก็ถูกเผาอยู่ข้างทางแบบนี้ใช่
คือต้องบอกว่าโหดเยี่ยมมากแล้วก็ตัวสามีเองก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย
ในช่วงแรกนะคะแต่สรุปแล้วสามีเอาอย่างแรกก่อนนะสามีไม่ได้เป็นคนฆ่านะคะ
คดีนี้จับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วค่ะเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางนางกัญญาพักนะคะ
เป็นพนักงานร้านคาราโอเกะในพื้นที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
คนร้ายลงมือโหดเยี่ยมนะคะศพถูกเผาเป็นต่อตะโกพร้อมซากรถจักรยานยนต์
และทิ้งไว้ในป่ารกร้างค่ะพื้นที่ตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค
และชุดสืบสวนสพแก่งกระจานจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายอู่ทองพรายแขวงอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
คนในพื้นที่นั่นแหละเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารเพชรบุรี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุการณ์ตายนะคะ
ได้พร้อมของกลางเป็นมีดสั้นหนึ่งด้าม
มีดนี้เขาใช้ปาดคอผู้เสียชีวิตแล้วก็แทงผู้เสียชีวิต
นอกจากนี้นะคะได้มีด ง้าวด้ามนะคะเอาไว้ใช้ขู่บังคับผู้เสียชีวิต
แล้วก็ได้รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนำตัวนายอู่ทองไปทำแผนทันทีค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่นางสาวกัญญาพักผู้ตายและคนร้าย
ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ของคนร้ายที่มาที่ไปที่จับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามผู้เสียชีวิตมาตั้งแต่ร้านอิ่มจังคาราโอเกะ
ไปจนถึงจุดเกิดเหตุเพื่อก่อเหตุชิงทรัพย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน ขอหมายจับนายอู่ทองจากภาพกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
นำตัวมาค่ะมาสอบสวนเขารับสารภาพบอกว่าขณะที่ออกไปเก็บเห็ดตอนกลางคืน
พบผู้เสียชีวิตขับรถขี่รถจักรยานยนต์คนเดียวในทางที่มันเปลี่ยว จึงขี่รถจักรยานยนต์ติดตามก่อเหตุชิงทรัพย์
แต่ผู้เสียชีวิตขัดขืนก็เลยตัดสินใจฆ่าและเผาอำพรางก่อนได้ทรัพย์สินไปแปดร้อยบาท
นอกจากนี้นายอู่ทองบอกว่าไม่รู้จักผู้ตายมาก่อนนะคะและไม่เคยไปร้านคาราโอเกะที่ผู้ตายทำงานด้วย
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าเป็นอดีตนักโทษในคดีฆ่าชิงทรัพย์นางสาวปัญญาอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ
โดยครั้งนั้นฆ่าชิงทรัพย์ลักษณะคล้ายกันเลย
ได้เงินไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทจำคุก ยี่สิบห้า ปี
หกเดือนสิบห้าวัน
ติดคุกจริงหกปีสองเดือนอีกแปดวัน
ออกมาจากเรือนจำต้นปีนี่เองค่ะ
มกราคมหกสามนับไป

ก่อเหตุลักษณะใกล้เคียงกันเลยค่ะ